คุณผู้ชมใครที่ชอบทานส้มกินส้มผลไม้วันนี้เราถามไปเยอะ ว่าอยากกินอะไรหลายคนก็ตอบมาว่าส้มงั้นชวนไปที่สวนส้มที่นี่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ จ้ะ
จะบอกให้ส้มชนิดหนึ่งยุคนี้สมัยนี้ก็หาทานยากแล้วนะ นี่คือส้มบางมด คือ

ส้มโอมดเดี๋ยวปลูกที่พิศนุโลกบ้านคุณ เฮ้ย

แต่เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็ปลูกได้
ถ้าหากว่าสภาพดินและสภาพอากาศมันเอื้ออำนวย
ก็คือเป็นส้มบางมดที่ปลูกที่พิศนุโลก

เกษตรกรสวนส้มบ้านใหม่ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
เขาช่วยกันเก็บเก็บผลส้ม

เขาบอกว่าได้รับความสนใจจากผู้บริโภคเยอะมาก
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยต้องมารับซื้อ

เขาบอกว่าส้มที่นี่นะส้มบังมดแท้ฮะ

ถูกปากแก่คนที่ชื่นชอบ

ชอบส้มบางมดเพราะว่าเขาจะเหนือแบบ
ผิวไม่หนาเกินไป เออ ค่ะ อ่า ปอกง่ายด้วย อะพ่อค้าแม่ค้าที่มา

เขาบอกมีทั้งหมดห้าไซส์แล้วแต่จะเลือกนะ
แต่ละไซส์แต่ละกิโลกรัม

เขาบอกว่าราคาส่งนะถ้าหากว่า
แยกออกมาก็มีตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วแต่ขนาดอย่างที่ผมบอกไป
แต่ละปีพ่อค้าแม่ค้าเดินทางมาซื้อถึงที่สวนแห่งนี้
ไปถามหน่อยละกันว่าเจ้าของสวนเขามีไอเดียยังไง
ทำไมปลูกส้มได้ดีขนาดนี้เพราะการปลูกส้มผมบอกเลย

คุณเพียรย่อมวิไลเจ้าของสวนนะฮะบอกว่าเธอ ปลูกส้มในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดบ้านใหม่แห่งนี้เนี่ย
โอ้โหบอกเลยนะว่ารวมกันปลูกปลูกกันตั้งสิบรายอะ
พื้นที่ตรงนี้รวมแล้วก็เป็นร้อยไล่
อยากกินน้ำส้มสีสิโอ้ยแล้วคันมาสด
สีสวยมากเลยอะ อุ๊ยอยาก กินอะ สดเลยค่ะ น้ำส้มแท้ๆนะครับ
ไม่ได้มีน้ำชงน้ำเชื่อมผสมด้วย โอ้โหเห็นแล้วน่ากิน อ่า
บอกว่าสวนส้มของเธอมันมีทีเด็ดตรงที่ปลอดสารพิษ
แล้วสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่เนี่ยรวมกันแล้วอะ
เป็นล้านต่อปีอย่างนี้ต้องเรียกว่าสวนส้มเงินล้านแล้วนะ
ทางสวนส้มเนี่ยเขาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมด้วยนะครับ
โอกาสนี้ก็นักท่องเที่ยวมีโอกาสได้ไปกัน
ไปทั้งเที่ยวชิมและช็อปช็อปส้มกลับมาด้วย
แล้วให้เก็บเองนะใครอยากเก็บเองนักเลงพอก็เชิญเลย
อิ่มละยี่สิบบาทต่อคน คุ้มนะ
แต่ถ้าจะซื้อกลับไปฝากเพื่อนหรือญาติช่วงนี้ปีใหม่
หลายคนเลือกที่จะเอาส้มเนี่ยไปฝากญาติใส่ตะกงตะก้าสวย

เขายินดีจะจัดให้แล้วคิดราคากิโลกรัมละยี่สิบบาทเท่านั้น
ถูกมากอยากไปอะจริงนะ

ริงนะเดี๋ยวนี้สินส้มส่วนใหญ่มาเป็นถุงเป็นไอ้เนี่ยใหญ่เนี่ย

ที่จังหวัดพิศนุโลกนะจ๊ะลองไปหาซื้อหาทานกันดูนะครับ